ไปต่อกันเลยค่ะที่ข่าวนี้ที่ฉันตกอกตกใจมาก
ต้องอุทานว่าตายแล้ว

ตั้งมาอีกแล้วบอกว่าดารงดาราเนี่ยตายเป็นแถว

ทำกับพี่เร แล้วทำไมชอบทำกับเพจไทยรัฐเป็นอะไรมากหรือเปล่า

เขาบอกเลยว่าอิทธิฤทธเพจปลอมเว็บปลอมนะครับ
กุข่าวลวงโลกให้ประชาชนตกใจค่ะ

แม้จะมีผู้เสียหายบางส่วนเริ่มเอาผิดกันแล้ว
แจ้งความดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างจริงจัง
เรื่องแบบนี้คุณผู้ชมไม่ใช่มองว่าเป็นเรื่องขำอย่างเดียวนะ

กระทบกระเทือนอยู่เหมือนกันนะ
ความเป็นส่วนตัวของคุณนะฮะต้องแจ้งความ
แต่ยังคงมีปรากฏให้เห็นอยู่เรื่อยค่ะ
เพิ่งโดนหมาดคือก็พิธีกรนี่แหละพี่ป๋องกระพลโดนไป
เจ้าตัวถึงกับต้องอัดคลิปยืนยันว่าเออยังอยู่ดีมีสุข
ไซต์โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมรายงานข่าวการเสียชีวิตของคุณเรนะฮะ
หลังจากว่าประสบอุบัติเหตุขับรถตกทางด่วนซึ่งแพทย์ทำการผ่าตัด
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้คือทั้งหมดทั้งมวลที่ดิฉันพูดนี่คือข่าวปลอมนะคุณผู้ชม ค่ะ
โดยภายหลังพบว่าเป็นเว็บปลอมค่ะทางด้านของคุณเรเองก็ได้ออกมาโพสต์ในอินสตราแกรมเป็นรูปตัวเอง
หิ้วสุนัขตัวโปรดสองตัวพร้อมกับข้อความสั้นนะคะว่ายังสบายดีนะครับ
ก็เอาทำเอาแฟนคลับสบายใจหายห่วงแล้ว
เพราะว่าบางคนเนี่ยดิฉันเข้าไปดูในอินสตราแกรมของคุณเรเขามาเม้นไม่รู้
เขาเขียนว่า ขอให้พี่เรหลับให้สบายไปอยู่ในภพภูมิที่ดีว่า

ยังยังไม่ตายนะคุณผู้ชมค่ะ
เช็คก่อนเช็คก่อน เช็คดูดีๆว่าเว็บที่เราอ่านเนี่ยมันเป็นเว็บจริงหรือว่าเว็บปลอม

หน่อยอย่าเพิ่งหลงเชื่อนะคะข่าวแบบนี้ต้องกรองกันก่อนนิดนึง

ติแล้วก็สตังค์ด้วยนะคะต้นเดือนอยู่เดี๋ยวรอลุ้นหวยกันวันนี้หวยออกแน่นอน